คุณผู้ชมมาดูที่เรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะครับ
มีรถบัสรับส่งนักศึกษานะครับ
เสียหลักไปชนท้ายกับรถบรรทุกสิบล้อ
แล้วก็ยังจะไปชนกับรถเก่งอีกสองคัน

เหตุการณ์นี้เป็นเหตุทำให้มีผู้บาดเจ็บมากกว่า ยี่สิบ คนทีเดียว
ก็เกิดขึ้นที่บริเวณจุดพักรถมอเตอร์เวย์ค่ะ
เข้ากรุงเทพในพื้นที่บางประกงของฉะเชิงเซาเย็นเมื่อวาน
ก็เป็นรถบัสรับส่งนักศึกษาของวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก
ก็มีนายสมศักดิ์ขำประสงค์อายุหกสิบสี่ปีเป็นคนขับ
ขับมาจู่ก็ไปพุ่งชนท้ายรถบรรทุกสิบล้อเต็มแรงแล้วครับ
แล้วก็กระเด็นไปชนกับรถเก๋งเป็นมิซูบิชิแอนทราสสีดำ

เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บทั้งหมดยี่สิบห้าคนนะ
ก็เป็นนักศึกษาชายหญิงระดับชั้นปวส
ก็มีทางด้านของอาสากู้ชีพกู้ภัยพลเมืองดีไปช่วยกัน
นำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะแล้วก็ตำรวจก็เร่งสอบสวนคนขับทั้งสี่คันอีกครั้ง
เพราะเหตุการณ์นี้มีรถเสียหายไปสี่คันนะครับ
ส่วนที่บริเวณทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองเส้นทางสายตากแม่สอด
ช่วงดอยมรวกดอยมูเซอร์อำเภอเมืองจังหวัดตากครับ
เย็นเมื่อวานเกิดเหตุเพลิงไหม้รถบัสโดยสารสองชั้น
ซึ่งบรรทุกแรงงานต่างด้าวมาเป็นชาวพม่าหกสิบสี่คน
ขณะที่มุ่งหน้าไปทางอำเภอแม่สอดนะครับ
เมืองต้นก็ไม่ได้มีรายงานคนเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
ทางด้านของนายมรพีสุหลงคนขับรถบอกว่า
แรงงานทั้งหมดนั้นมาจากนราธิวาสถูกจับกุมมาสิครับข้อหาลักลอบเข้าเมืองแล้วก็กำลังจะถูกส่งกลับประเทศนะแล้วก็ผ่านไปยังช่องทางด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตากแต่จู่ๆเนี่ยพอขับรถมาถึงจุด

เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองก็ต้องรีบนำแรงงานทั้งหมดนั้นลงจากรถ

ก่อนที่จะดำเนินการผลักดันกลับประเทศต่อไปนะครับ